วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปชิมอาหารเหนือ
หลายคนบอกว่าอาหารเหนือเนี่ยก็จะนึกถึง
ไส้อัว ข้าวซอยแคบน้ำเงี้ยวใช่ไหมหลายอย่างแบบนี้ ข้าวซอย

แต่เมนูที่เราจะพาคุณผู้ชมไปชิมวันนี้มันคือลาบลู่
เมนูดิบแบบลาบลู่เนี่ยแค่ชื่อก็แปลกแล้ว
หน้าตามันจะแปลกไหมรสชาติจะแปลกหรือเปล่า

ตลอดกินวันนี้พาไปเปิบอาหารเหนือที่ไม่ธรรมดากับลาบดิบ
ถิ่นเหนืออาหารเหนือรสแซ่บ
เมนูเด็ดที่หากินได้ยากของชาวล้านนา
ที่มีวัฒนธรรมการกินมาอย่างยาวนาน
ไปกันเลยที่ร้านหนานกุอาหารเหนือย่านนทบุรี
อาหารเหนือแท้รสชาติเข้มข้นต้นตำรับ
จากเมืองน่านสู่ย่านบางบัวทอง
ที่ตกแต่งบรรยากาศร้านแบบเหนือเหนือ
ให้ลูกค้าได้อินกับบรรยากาศ
พร้อมลิ้มรสเมนูเด็ดแบบแซ่บ
ที่สำคัญเชฟที่นี่ยังปรุงเอง
ปรุงสดและปรุงอร่อยลำแต๊ะเลยละเจ้า
อาหารของร้านนี้เป็นอาหารของทางเหนือแท้เลยครับ
สิ่งที่ทำให้ลูกค้ามากินที่นี่เยอะก็ว่า
เพราะเราอาหารทุกอย่างเราทำสดนะครับ
สั่งแล้วถึงทำครับไม่ใช่ทำไว้ก่อนนะครับ
อย่างที่นี่ก็จะเด็ดดังในเรื่องของเมนูลาบดิบ
หรือที่ชาวเหนือเรียกกันว่าลาบลู่

ซึ่งก็ต้องเป็นเลือดที่สั่งทำพิเศษสะอาดปลอดภัยต่อผู้บริโภคค่ะ
เมนูแซ่บถิ่นเหนือที่เราจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือ
เมนูลู่เป็นอาหารดิบสดประเภทเดียวกับลาบนี่แหละค่ะ
โดยการสับเนื้อสัตว์ให้ละเอียดเพื่อนำไปปรุงกับพริกลาบหรือเครื่องลาบ
ผสมกับเครื่องเทศที่สั่งตรงจากเมืองน่าน ก็จะทำให้ลู่ชามนี้อร่อยเด็ดเป็นพิเศษไม่เหมือนใครเลยล่ะค่ะ
เมนูต่อไปซาจินหรือบางคนเรียกว่ายำเนื้อสด
ที่มีส่วนผสมหลักคือเครื่องในและก็เนื้อวัวสด
ที่เด็ดเคล็ดลับที่ทำให้ซาจิ้นจานนี้อร่อยก็คือ
การลวกเครื่องในที่จะต้องใช้เวลาลวกที่พอดี
เพราะถ้านานเกินไปเครื่องในก็จะเหนียวและไม่อร่อยค่ะ
เมนูแซ่บที่เหนือเมนูต่อไปก็คือ
ลาบหมูดิบ นำเนื้อหมูสดมาสับให้ละเอียด
หั่นซอยปรุงด้วยเครื่องปรุง
และเครื่องเทศต่างๆที่ทางร้านสั่งมาเป็นพิเศษ
พร้อมเลือดสดสะอาดที่มีกรรมวิธีคัดโดยเฉพาะ
เพียงเท่านี้ก็จะได้เมนูลาบดิบที่เปิบความแซ่บแบบลงตัว
ทานคู่กับเครื่องเคียงอย่างมะแขวนและจักรคาน
เครื่องสมุนไพรเมืองเหนือแบบนี้เจ้า
เมนูต่อไปเขียดทอดกระเทียม
เมนูเด็ดที่ทางร้านบอกว่าหนึ่งปีมีให้กินแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
กับการทอดกรอบเขียดคลุกเขาด้วยกระเทียม
ก็จะได้เมนูกรุบกรอบทานเล่นก็ดีกินกับข้าวเหนียวก็อร่อยแบบนี้ล่ะค่ะ
นอกจากนี้เมนูแซ่บที่เหนือก็ยังมี
น้องวัวน้ำพริกค่ะที่นำเนื้อวัวหมักแล้วนึ่งจนเปื่อย
ทานคู่กับน้ำพริกขาที่ใช้ขาและพริกแห้งเป็นส่วนประกอบหลัก
แค่นี้ก็อร่อยล้ำแต๊ค่ะ
ที่ร้านก็ยังมีเมนูชาวเหนือยอดฮิตอย่างไส้อัวที่เครื่องแน่นหอมอร่อย
และน้ำพริกหนุ่มที่ปรุงรสกลมกล่อมอร่อยตามแบบฉบับพื้นเมืองแต๊ะเจ้า
และนี่ก็คือเมนูเด็ดเมนูแซ่บพื้นเมืองที่ตลอดข่าวของเราพามาเปิดความแซ่บในวันนี้
ใครอยากอร่อยแซ่บตามแบบฉบับท้องถิ่นเมืองเหนือแบบนี้ ไปกันได้เลยที่ร้านหนานกู่อาหารเหนือ
ย่านบางบัวทองถนนกาญจนาพิเศษค่ะ
ร้านเปิด สิบ โมงถึง สาม ทุ่มนะครับ ครัวปิด สองทุ่มครึ่งครับครับ
หยุดทุกวันพุธครับ ชาวเหนือใครอยากมากินอาหารเหนือก็เชิญมาที่ร้านหนานกุอาหารเหนือนะครับ
มีลาบลู่ซ่าแล้วก็อาหารหลายอย่างเลยครับ
เมนูพิเศษหลายอย่างครับ
นี่ไงเป็นที่มาของคำว่าอร่อยแบบเนื้อเหนือ

ใครที่ชอบเมนูอาหารเหนือแบบที่แปลกแหวกแนวหน่อยหากินยากหน่อยเนี่ยนะคะก็แนะนำให้ไป
นานกุนะจ๊ะ